ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบปี
เอาเศษผ้ายัดใส่ถุงเท้า
แล้วเอาทั้งก้อนนั้นมาเย็บติดกับกางเกงตัวเอง
ทำกับว่าคล้ายกับอวัยวะเพศของตัวเอง
แล้วปั่นจักรยานไปตามสถานที่ต่างบรรยายสรรพคุณ ขนาดของตัวเอง
ทำให้มันตุงเหมือนกับว่ามันตุง

ใหญ่เต๊ะเลย นี่ธรรมชาติเลย นี่ยังมาเต็มที่ใช่ไหม อันนี้ใหญ่ธรรมชาติอะไรใหญ่เหรอ ธรรมชาติดูว่าโชว์หน่อยฮะ โอ้โหเต๊ะเต๊ะเลย นี่ยังมาแข่งเต็มที่ใช่ไหม เออ ถ้าแข่งนี่สองคืบปะเนอะ เออ จะมาแข่งเตี้ย โอ้โหทำโมสองโค นี่นะ ครับยกยกยกมือ
ชูมือก่อน โอเค ตรวจสอบได้สบายครับผม ระวังนี้นะแม่โควิดผมมานะ
ขาย วน มาเลเซีย สิงคโปร์หลังกาสวนแก้ว
เดือนหนึ่งได้เกือบสองหมื่นห้า
ไปถึงเมื่อวานเมื่อคืนขาย กะ
คุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่าอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา

สะพานเมื่อวันที่สิบเมษายนที่ผ่านมา
แล้วไปบอกชาวบ้านไปบอกคนอื่นบอกว่า
ผมติดโรคโควิดสิบเก้า
แล้วเขียนป้ายติดไว้ที่จักรยานของตัวเองด้วย

ชาวบ้านแตกตื่นกันทั้งสารพีเลยค่ะตกใจเอาล่ะครั้งนั้น
สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ไปตรวจสอบแล้ว ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้
มีอาชีพคือเก็บเศษผักในตลาดอย่างเนิ้งเป็นผู้ป่วยจิตเวท
ต้องเอาตัวเนี่ยคุณดูนะมากันยกชุดแบบนี้
มาเอาตัวไปตรวจซิว่าเป็นโรคโควิด สิบเก้า จริงหรือเปล่าสุดท้ายผลออกมาเป็นลบ
คือไม่เป็นโรคโควิดสิบเก้าก็เลยปล่อยตัวคืนสู่ครอบครัวต่อไป
แล้วกลายเป็นว่ามาก่อเหตุแบบนี้อีกนะคะอะชาวเชียงใหม่เห็นก็ไม่ต้องตกใจนะ
ไม่ต้องตกใจแต่ว่าฝากถึงครอบครัวหน่อยละกันใช่
นำตัวเข้าไปดูแลเพิ่มเติมหน่อย เพราะกลัวเรื่องของอาจจะอันตรายกับคนอื่นไง ใช่ค่ะ